ท่านผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะนะฮะแล้วผมเชื่อว่ามีคำถามแบบนี้ทุกคน
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องประตูหนีไฟทางหนีไฟนะ
ประตูที่ไม่เพียงพอการแจ้งเตือนที่ไม่ทันการการช่วยเหลือที่แบบ
โหกลหนอนละหมานเหลือเกิน
ประตูหลังสุดประตูด้านหลังที่เป็นประตูหลังทางเวทีเนี่ยล็อกทำไม

อันนี้คือสภาพของประตูนะเมื่อสักครู่นี้ส่วนนี้คือภาพแผนผัง

เขาบอกปกติจะเข้าจะออกเนี่ยต้องมีกาดคอยเปิดให้

เพื่อให้นักดนตรีเนี่ยเข้าเข้าไปข้างในข้างหลังก็จะเป็นโกดังเก็บของด้วย

อย่างนั้นของหายหมดหรือบางคนมากินมาดื่มแอบหนีออกประตูทางด้านหลังเนี่ยจะทำยังไงเลยต้องล็อกเอาไว้

แต่ไอ้ช่วงเวลาไฟไหม้เนี่ยทำไมไม่เปิด

ทำไมไม่เรียกว่าออกทางนี้ก็ได้ไม่ต้องวิ่งไปถึงข้างหน้า

ขณะเดียวกันอีกคำถามหนึ่งท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะ
เด็กสิบเจ็ดเข้าไปใช้บริการได้ยังไง

คุณแม่น้องเขาก็ถามใช่ไหม

ให้เข้าผับไปยังไงแล้วเกิดเพลิงไหม้แล้วเสียชีวิต
ความจริงมีอายุสิบแปด สิบเก้าด้วยอายุยังไม่ถึง
ยี่สิบ เดี๋ยวรอฟังคำตอบนะฮะแต่ตรงนี้เขาเขาเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งนะ
ที่เขาบอกนะต้องรอฟังเจ้าของคุณเฟิร์นเขาอีกทีหนึ่ง
วันนี้เขาไปพบตำรวจแล้ว
เราได้คุยกับบาร์เทนเดอร์ของร้านที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรา เขาบอกว่าเขาเสียใจมาก
เทือนใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเขาไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้ไปทำงาน แต่เขากลับก่อนไม่อยู่ไม่ได้อยู่ถึงเวลาช่วงที่เกิดเหตุ
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งนักร้องนักดนตรีผู้ที่มาเที่ยว
ล้วนแต่เป็นคนรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว
จุดที่เป็นสาเหตุของการเกิดเปลวไฟแล้วเพลิงไหม้
คุณนัทบอกว่าเขาก็ไม่รู้แน่ชัดแต่ได้ยินเพื่อนพนักงานเนี่ยบอกว่า
ไฟมันลุกไหม้จากด้านบนเพดานจากสูงลงสู่ที่ต่ำ
ส่วนสาเหตุจะมาจากการที่ทางร้านให้ช่างมาปรับปรุงสายไฟหรือเปล่า
นัทบอกว่าเขาก็ไม่ทราบ ประเด็นเรื่องช่างไฟที่มาซ่อม ค่ะ
มาเดินระบบไฟของร้าน เป็นทีมช่างของผู้รับเหมาอีกทีนึง
เจ้าของร้านติดต่อมานะซึ่งก็เป็นช่างประจำของร้านนะ
ก็เห็นมาเห็นมาอยู่แต่ตัวเขาเนี่ยไม่เคยเจอโดยตรง
เพราะช่างเนี่ยจะทำงานกลางวัน ส่วนบรรดาพนักงาน ค่ะ
อย่างคุณนัทเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ยอันนี้มาทำกลางคืนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ไม่เคยเจอพวกช่างไฟ
อันนั้นเขามีอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาต้องเช็คระบบเครื่องเสียงอะไรของเขา
เช็คระบบไฟแต่ว่าในในส่วนในส่วนที่ที่มีปรับปรุงนี้คือ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงครับเพราะว่าหน้าที่ผมไม่ได้มีส่วนอยู่กับตรงนั้นไง
แล้วช่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างผู้รับเหมาหรือว่าคือช่างเวียนกันไปหรือยังไง ไม่ทราบเลยครับ
แต่เท่าที่ทราบว่าเป็นช่างประจำนะฮะ
ทีนี้ประตูหลังร้านอะ คุณชมพู่ก็ถามคุณนัทนะ นั่นน่ะสิ
ทำไมประตูหลังร้านมันต้องล็อกอะไรขนาดนั้น
ตอนเกิดเหตุเลยออกกันไม่ได้เลย คือนัทเนี่ยบอกว่าประตูหลังร้านยอมรับว่าปิดล็อกจริง
แต่ไม่ใช่การถึงขั้นแบบคล้องโซ่นะเป็นแค่การล็อกกรอนธรรมดา
เหมือนกรอนที่ล็อกจากกรอนห้องน้ำอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนี่ฮะ
แล้วก็จะมีคนเนี่ยคอยเปิดจากด้านในมีกาดคนหนึ่งคอยยืนดูอยู่
เป็นระเบียบของร้านในการดูแลความปลอดภัย
ทั้งการป้องกันลูกค้าแอบหนีออกหลังร้าน
ป้องกันไม่ให้ใครเอาของผิดกฎหมายเข้ามา
ไม่ให้นักเที่ยวแอบเข้าหลังร้านด้วย
นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่นักร้องนักดนตรีจะเข้ามาเนี่ย
จะมาทางด้านหลังแล้วถึงเวทีเลยเนี่ย
ต้องให้กาดมาคอยเปิดปิดให้ซึ่งนี่เป็นระเบียบของผับ
แต่นี่ก็จะมีกุญแจคล้องอีกตัวนึงนะ
แต่คุณนัทบอกความจริงเขาก็จะใช้แค่กรอน
ส่วนเรื่องของกาดหรือว่าหัวหน้ากาดที่ดูแลผับ
นัทบอกว่ากาดทั้งหมดเป็นทหารนะฮะ

ไหนเขาบอกว่าไม่ให้ทหารตำรวจไปไปคุมผับอะไรไม่ใช่เหรอ

อันนี้คุณนัทเขาบอกนะเราก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงอันนี้ต้องตรวจสอบค่ะ
แต่คุณนัทเขาบอกว่าเป็นทหาร ผมเกลียนร่างกายสูงใหญ่กำยำ
ต้องเอามาคุมมาดูแลเพราะนักเที่ยวเนี่ยชอบเมาแล้วทะเลาะวิวาดกัน
เลยต้องใช้กาดที่เป็นทหารมาคุม
แต่ละคืนเนี่ยมีกาดเป็นสิบคน คอยคุมทั้งประตูหน้าประตูหลังแล้วก็เดินสำรวจรอบร้าน
ค่ะ
ไม่ล็อกนะครับก็คือแค่ปิดไว้เพื่อหนึ่งกันการลูกค้าหนีอะไรประมาณนี้
แต่ว่าโดยปกติแล้วเขาก็ไม่ได้ล็อกนะครับเพราะว่าเปิดเขาเปิดออกได้อย่างนักร้องอย่างดีเจอย่างนี้ครับ

ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำไมถึงปล่อยให้เยาวชน
ผู้ที่ยังอายุไม่ถึงยี่สิบเนี่ยต่ำกว่ายี่สิบเข้าไปในผับได้
นี่ผิดกฎหมายนะอย่างคุณแม่ของน้องอายุสิบเจ็ดที่เสียชีวิตคุณแม่เขาก็ติดใจนะครับ
แล้วก็เข้มงวดตลอดเรื่องไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบเข้ามาใช้บริการ
คาดว่าเด็กคนนั้นอาจจะปลอมบัตรประชาชน
หรือถ่ายภาพบัตรประชาชนไว้ในมือถือ
แล้วให้กาดตรวจก่อนเข้าร้านหรือเปล่า
ก็เลยเข้าใจผิดว่าอายุเกินแล้ว

เจ้าของร้านกับหุ้นส่วนของร้านเนี่ยทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงขั้นร้องไห้แล้วก็เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตัวเขาในฐานะพนักงานก็เสียใจ
แต่ขอยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย

ก็เป็นอีกคนที่หนีตายออกมาจากผับแห่งนี้ได้แล้วต้องบอกว่า
เป็นคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุที่สุดก็ว่าได้
ณตอนนั้นต้นเพลิงอยู่บนหัวเขาเลย

คนที่เข้าไปเปิดเพลงในร้านเมื่อคืนวันเกิดเหตุ
เขาบอกผมกำลังเปิดเพลงอยู่เลย อืม
อยู่ประกายไฟมันเกิดขึ้นที่ปล่องระบายอากาศด้านบนหลังคาของร้าน
ซึ่งเป็นตำแหน่งบนหัวของผมเลย
ผมก็เลยรีบวิ่งหนีตายออกมานอกร้าน
เขาเห็นเลยว่าเปลวไฟด้านบนเพดาน
จุดที่เป็นเวทีนักร้องวงดนตรี
ก็เลยคาดว่าไฟที่ลุกไหม้ตรงตำแหน่งบนเนี่ยมันลงมาข้างล่าง
แล้วก็พุ่งโหมใส่เวทีอย่างรวดเร็ว
ทำให้นักร้องหนีไม่ทันและเสียชีวิต ส่วนประเด็นเรื่องกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย
เจวันบอกว่าผมรู้สึกได้กลิ่นเหม็นไหม้มาสองสามวันก่อนเกิดเหตุแล้ว
ซึ่งกลิ่นเนี่ยมันมาจากจอ แอล อี ดี ด้านหลัง แล้วก็จุดที่เป็นลำโพง
คุณผู้ชมจะเห็นด้านหลังมันมีจอ แอล อี ดี เขาบอกเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้มา
จากตรงนั้นแหละครับแล้วก็ตรงลำโพงด้วยเขาบอกจริงจริงวันที่สามเนี่ย
มีการซ่อมไฟค่ะช่างไฟที่เข้ามาซ่อมเนี่ยดีเจวัน
บอกว่าเขามาซ่อมดวงไฟที่ขอบเวทีวงดนตรีแต่เขาไม่เชื่อหรอกว่าต้นเพลิงจะมาจากการซ่อมดวงไฟของเวที
ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้เลยซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากเจ้าของร้านก็อยากให้เจ้าของร้านออกมารับผิดชอบ
เพราะอุปกรณ์สำหรับเปิดเพลงดีเจเนี่ยไฟก็ไหม้หมด
ถ้าใครที่อยู่วงการนี้จะรู้เลยว่าไอ้เหมือนแบบบูธดีเจที่เป็นแผ่น control ต่างๆเนี่ย
ราคาไม่ถูกเลยนะคะเขาบอกของเขาเนี่ยสองแสนบาท
มันเหมือนกับถูกตัดแขนขาไม่มีเครื่องมือทำมาหากินเลย
แล้วตัวเขาเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยค่ะ
ที่ผมได้กลิ่นผมได้กลิ่นมาเมื่อมันหลายวันก่อนหน้านี้
กินอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับที่ที่ คือเราบอกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ทั้งทั้งทั้งร้านเลยครับทั้งทั้งแผงแผงจอ แอล อี ดี ที่อยู่ข้างหลังอะ
ซึ่งมันเหมือนเวลามันบางทีมันทำงานหนักมันก็จะมีกลิ่นความร้อนอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นของประกายไฟใช่ไหม ที่เขามาซ่อมไม่ใช่ครับ
คือใช่ไม่ใช่หรือผมไม่แน่ใจแต่ว่าคือให้ผมเดาจากส่วนตัวผมคือไม่น่าจะใช่
เพราะว่าเพราะว่าตรงนั้นมันอยู่คนละที่กับคนละที่กับจุดที่เกิดประกายไฟที่ผมมองเห็น
ดีเจวันเนี่ยเขาบอกเขารอดตายมาหุดหวิดนะฮะ ค่ะ
เพราะปกติเนี่ยช่วงที่เขาขึ้นไปเปิดเพลงดีเจ ค่ะ
เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมยืนอยู่เห็นไหม ใส่แว่นดำนั่นคือดีเจวันเห็นไหม โอ เอ็น อี นั่นนะคะ
นี่คือนักดนตรีของวงดนตรีเนี่ยกำลังมาเตรียมเครื่อง ใช่กำลังเซ็ตเครื่องอยู่
วงแต๋วแหววเนี่ยหรือว่าวงอื่นก็แล้วแต่ในวันไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะขึ้นมาช่วงห้าทุ่มกว่า
ค่ะคือเขาจะขึ้นเป็นเบรก ปกติดีเจวันบอกว่าช่วงที่ผมลงมาเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอขึ้นไปอีกรอบนึงคือหลังจากดนตรี วงลงเนี่ยนะ หลังจากวงลง ค่ะ
ดีเจวันบอกปกติผมจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยที่ห้องน้ำชาย
ก็คือฝั่งด้านขวาของเวทีที่มีผู้เสียชีวิตสามศพอะเนาะ ถ้าถ้าเราหันหน้าเข้าเวที
ค่ะ เมื่อคืนนี้ไม่รู้เป็นยังไงดีเจวันบอก ผม ไม่อยากเข้าห้องน้ำด้านใน
อืม อยากจะเดินชิวไปเข้าห้องน้ำด้านนอก ซึ่งจะมีห้องน้ำอยู่แถว
อ่าแต่ห้องน้ำเปิดให้ใช้ได้ เขาก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำข้างนอก
เข้าห้องน้ำตรงนี้เสร็จก็เดินกลับมาแต่ดนตรีเนี่ยเขายังเล่นอยู่ยังไม่เลิก
ค่ะ ยังไม่ถึงเวลา ดีเจวันบอกผมก็เลยยืนอยู่แถว ห้องโถงด้านหน้า
ที่เข้าประตูแรกเสร็จปึ้งจะไปเจอห้องโถงก่อนก่อนถึงประตูสอง
ค่ะ ยืนยืนอยู่แถวนั้นอะแป๊บเดียว อืม
คนวิ่งออกมากัน หนีกันออกมา ก็เลยรอดตายมาได้อย่างหุดหวิด
ค่ะ เพราะถ้ายังอยู่ในห้องน้ำหรือยังอยู่แถวนั้นเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ท่านผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้เมาเท่นบีเนี่ย
มีอยู่สองจุดนะครับหนึ่งก็คือวันที่สามสิงหาคม
ไฟที่ติดตั้งบนเพดานหล่นลงมาจนต้องเปิดฝ้าเพื่อให้ช่างขึ้นไปซ่อมไฟ
จากนั้นวันที่สี่สิงหาคมไฟที่ซ่อมมันล่วงลงมาอีก
ทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจร คาดว่าช่างที่ขึ้นไปวันนั้น
น่าจะซ่อมผิดพลาด หรือไม่ก็สองนะครับ
บริเวณด้านซ้ายของเวทีตรงตู้โหลดเซ็นเตอร์ที่คนเห็นว่ามีไฟลุกบนเพดาน
ไฟฟ้ารัดวงจรจุดนั้นทำให้เกิดประกายไฟเกิดขึ้น
คาดว่ามีการใช้ไฟฟ้าเกินขนาดกับสายไฟที่เดินในร้าน

ถ้าเอาไปคำนวณเนี่ย ว่าพอเครื่องเปิดทำงานแล้วใช้ไฟในร้านเท่าไหร่เนี่ย
เครื่องทำงานปกติใช้ไฟเท่าไหร่เนี่ยซึ่งตรงนี้จะถือว่าใช้ไฟเยอะ
นอกจากนี้ยังพบว่าตัวตัดไฟตัวใหญ่ก็ไม่ทำงานแต่ตัวเล็กๆประมาณแผงละสิบห้าตัวเนี่ยทำงาน
สายไฟก็ไม่เป็นระเบียบไม่มีช่องว่างเว้นให้ระบายความร้อนด้วย
มีตัวห่อสายไฟอีกนะ คือสายไฟบนเพดานอย่างที่บอกเขามีตัวห่อเป็นลักษณะ
พ่นโฟมเข้าไปเพื่อให้มันจับแล้วแข็งตัวเป็นตัวห่อ ซึ่งความจริงมันควรจะใส่ท่อไว้
ควรจะสอดท่อร้อยท่อมากกว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาได้นะครับ

ขณะเดียวกันนะครับอาจารย์ออสนะครับทุกผู้ชมครับ อาจารย์ออสได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการติดไฟสารเคมีต่างๆอันนี้ตรงสายของอาจารย์ออสเลยนะคะ

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
เอาตามกฎกระทรวงเอาเรื่องของกฎก่อนละกันนะ
เรื่องการอนุญาตให้ใช้อาคารประกอบกิจการโรงมหรสพเนี่ยวัสดุที่นำมาซับเสียงต้องเป็นวัสดุทนความร้อนไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ องศา
แต่ที่ร้านทั่วไปชอบเอาไปใช้เนี่ยมันมักจะเป็นแผ่นซับเสียงที่เป็นฟองน้ำ
ซึ่งสร้างมาจากพอลิสไตรีนหรือเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงอ่อนค่ะ
พอมีสะเก็ดไฟมาโดนนิดนึงเนี่ยติดไฟแล้วก็ไหม้ได้อย่างรวดเร็วเลย
แล้วก็จะมีควันสีดำมีกลิ่นเหม็น
ซึ่งอันนี้ตรงตามที่ผู้รอดชีวิตเขาบอกทุกคนเลยนะ
ควันเป็นสีดำแล้วก็กลิ่นเหม็นมาก

ไอ้แผ่นไอ้แผ่นซับเสียงเนี่ยไอ้ที่เป็นโฟมเนี่ย
เขาเอามาจุดให้ทีมข่าวดูเลย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมข่าวบอกว่าตอนที่จุดทดสอบลมแรงมากนะ
พอเปลวไฟไปโดนแผ่นซับเสียงปุ๊บไม่ถึงหนึ่งนาที

ตัวนี้ไวมากนะฮะข้างบนด้วยนะฮะมีการฉีดโฟม
หรืออีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนผ้าซับ
ตัวนั้นก็เป็นตัวซับเสียงได้นะฮะที่มันโค้งงอได้นะฮะ

วันออกสีดำ นะฮะ เนี่ยโอเคเห็นไหมเร็วมากเลย เราดูควันครับ
สูจน์ให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ประตูด้านหลังที่บอกว่าล็อกอะ ตรงนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมอยู่สัตหีบแน่แน่ ค่ะส่งมาบอกใช่ไหม
ชื่อคุณชายน็อตสัตหีบส่งข้อความมาบอก
มาบอกทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ อืม
บอกว่าประตูนี้เป็นประตูส่งเครื่องดื่ม อ๋อส่งของ
จะเห็นว่ามีรังเครื่องดื่มอยู่ ประตูที่ว่านักดนตรีเข้าออก
แล้วเขาจะล็อกตลอดเนี่ยที่อยู่ด้านหลังมันจะมีอีกประตูนึง
อันนี้คุณชายน็อตสัตหีบบอกมานะ เราก็ไม่รู้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มันมีประตูแน่แน่แหละที่เนี่ย
แต่มันมีแค่ประตูหลังสุดกับประตูหน้าสุดเลย ค่ะ
แต่ประตูด้านหลังเนี้ยมันล็อกหมดอืม
เอาเป็นว่าจะประตูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนออกไม่ได้ ค่ะ
ต้องวิ่งมาออกข้างหน้า นักดนตรี แล้วก็นักร้องที่เสียชีวิต ทางเดียว
เมื่อคืนนี้สองคนเนี่ยเป็นผู้ที่มาเล่นแทน ค่ะ
นักร้องนำของวงที่เล่นขณะเกิดเหตุเมื่อคืนเนี่ย นักร้องวงนักร้องประจำ
นักร้องประจำเลยของวงแต๋วแหววค่ะ
วงแต๋วแหววเขาจะเล่นทุกคืนวันพฤหัส ค่ะ
เวลาช่วงที่เกิดเหตุเลย เมื่อคืนนี้เนี่ย
นักร้องนำของวงชื่อน้องพีช อายุยี่สิบสี่ อืม
น้องพีชไม่สบาย ก็เลยบอกให้ทางวงเนี่ย ป่วย
ช่วยหานักร้องนำมาแทนหน่อย แล้วนอนหลับ ค่ะ
น้องปิ๊ดก็บอกก็หลับอะไม่สบาย ตีห้าแม่มาปลุกบอก
ที่ร้านเขาเกิดไฟไหม้นะ เขาเกิดไฟไหม้ ค่ะ
แล้วคนก็ไปเห็นพอเห็นข่าวว่านักร้องเสียชีวิตเนี่ยคิดว่าพีช อ่า
แต่นั่นคือน้องอีกคนนึงที่ไปเล่นแทน วันนี้ผมได้คุยกับพีช คืออิ่ม ค่ะ
เล่าให้ฟังเลยว่าในร้านเนี่ยมันเป็นยังไง ทางออกทางเข้าแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะฮะ น้องพีช ครับ
มาร้องเพลงอยู่ที่นี่กับเพื่อนเพื่อน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือ พอเดินเข้ามาจะเจอประตูที่หนึ่งก่อน ใช่ใช่
ค่ะประตูที่หนึ่งจะเป็นโถงค่ะโถงตรงนี้เขาจะมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าซ้ายซ้ายมือจะเป็นโถงค่ะจะมี โซฟาให้นั่งประมาณสองอันค่ะเป็น นะคะ อ่า
เป็นแนวตรงนี้ ไปมีที่จุดโซนสูบบุหรี่ ใช่ไหมโซนสูบบุหรี่ ใช่ ถ้าเข้าไปขวามือจะเป็นโซนสูบบุหรี่
ซ้ายมือจะเป็นโซนนั่งค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปในตัวของผับ ค่ะ
ที่มีที่ดื่มที่กินฟังดนตรีต้องเข้าอีกประตูนึง ถูกต้องฮะ
คือทะลุไปประตูที่สอง ทีนี้ เราก็จะมีซ้ายมีขวาใช่ไหม
ถ้าดูตรงนี้ มันจะมีมันเหมือนกับเป็น ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนแผงกั้น
แล้วก็ตรงตรงนี้จะเป็นที่คุมซาวค่ะ ของมือซาวคุมแสงสีคุมไฟคุมภาพบนจอเวที
ครับ จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแผงกั้น เพราะฉะนั้นพอคุณเข้าประตูที่สองปุ๊บ
คุณก็จะออกซ้ายออกขวาแล้วแต่ แล้วก็ตรงลานตรงกลางก็จะเป็นโต๊ะแล้ว ใช่ครับ อ่า
ถูกต้องค่ะ เป็นโต๊ะที่นั่งส่วนมากเป็นที่นั่งหรือว่าเป็นที่ยืน
เป็นยืนค่ะ ยืนหมดเลย แล้วก็เป็นเวทีดนตรีข้างบน ค่ะ
ข้างหลังตรงตรงที่เราทำลูกศรเอาไว้สีแดงเนี่ยคือประตูทางออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะออกได้เฉพาะนักดนตรีกับดีเจที่จะมาแสดงบนเวทีอะค่ะ
นี่แบบนี้นะฮะคือน้องพีชบอกว่าประตูข้างหลังเนี่ย
ด้านหลังที่เป็นหลังเวทีเนี่ยไม่ใช่อยู่ติดกับกำแพงเปิดแล้วโพะออกเลย
ไม่ใช่ครับ ใช่เป็นรูปตัว L มันต้องเดินหน่อย
เป็นรูปตัวแอลแบบนี้แล้วถึงจะออกไปได้ แต่ เห็นเขาบอกว่าล็อกไว้เหรอ ถูกค่ะ
วันนั้นหนูไม่รู้ว่าล็อกไหมค่ะ แต่ แต่โดยปกติที่หนูไปทำงานนะแต่ โดยปกติ
อันนี้ที่หนูไปทำงานนะคะคือเวลาหนูไปถึงร้าน
หนูต้องไปแจ้งกับกาดว่านักดนตรีมาแล้วกาดก็จะมาเปิดประตูข้างหลังให้
แล้วเราก็จะหิ้วของเดินเข้าไปถูกไหมคะ ประตูที่ติดกับหลังร้านจะเป็นประตูเหมือนประตูบ้าน ครับ
อ่า ค่ะส่วนประตูที่อยู่ในร้านจะเป็นเหมือนประตูกระจกผลักไปแค่นี้ค่ะ
บานเดียว ใช่ค่ะแต่ข้างหลังเนี่ยเป็นล็อกแม่กุญแจ อ๋อมันเป็นสองขยัก
ส่วนอีกสองประตูที่มีก็คือประตูสอง และประตูหนึ่งที่จะออกด้านนอกอย่างแท้จริง ค่ะ ค่ะ
ไม่มีนะคะหนูทำงานไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่มีเลย
คิดว่าณขณะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนในวงเราตอนที่ไฟไหม้เมื่อคืนเนี่ย
หนูคิดตอนแรกหนูคิดว่าเพื่อนรอด เพราะหนูเห็นคลิปตอนแรกมันไหม้แค่ข้างหน้า อืม
ใช่ไหมคะหนูหนูเห็นคลิปที่คนถ่ายข้างนอก ใช่ มันมองจากข้างนอกเข้าไป
หนูเข้าใจว่าไหม้แค่ตรงเนี้ยแค่โซนอาจจะเป็นโซนโซฟาหรือโซนที่ดูดบุหรี่ ครับ
บางคนก็บอกว่ามือกีต้าเสียแล้ว อืม
หนูก็เลยงงว่าประตูมันล็อกเหรอเขาถึงไม่ออกตรงนั้นกัน
เพราะว่าถ้าไฟไหม้จากเวทีนะครับพี่อะสมมติเราเห็นไฟไหม้ปุ๊บ ครับ อืม
ไหม้ปุ๊บเราวิ่งอาจจะมีโอกาสทันที่ข้างหลังออกได้ถูกไหมฮะ

ใช่มันอาจจะแบ่งเป็นครึ่งออกไป
แต่มาอย่างนี้นักดนตรียังต้องมาออกข้างหน้าเลย
ทั้งที่นักดนตรีอยู่ในสุดของร้านแต่ต้องมาออกหน้าสุดของร้าน
หนูก็เลยงงว่าเออทำไมเขาไม่เขาไม่ได้ขายเหรอหรือว่าเขาขายแล้ว
แต่ทุกคนไม่ได้คิดว่ามีประตูนั้น
แต่จริงๆนักดนตรีทุกคนรู้หมดว่านักดนตรีต้องเข้าตรงนั้นทุกวัน ที่มาทำงาน อืม
มีอะไรอยากฝากบอกถึงทุกคนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
อยากให้ผับทุกผับอะค่ะก่อนจะเปิดอยากให้มีใบอนุญาตที่ถูกต้อง
แล้วก็เรื่องถังดับเพลิงอยากให้ตั้งให้เห็นหน้าร้านเลย
อยากให้รัฐออกมารับผิดชอบชีวิตพวกพี่เขาด้วยค่ะที่เสียไปแล้วก็ที่บาดเจ็บ

ใช่เพราะว่านักดนตรีก็ขาดรายได้เลย
นี่คือแง่คิดจากน้องพีชนะครับแล้วก็สภาพของผับที่เกิดเหตุ
วันนี้ขอบคุณน้องพีชนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ

จากนี้ไปเขาคงไม่รับงานในผับแล้วถ้าร้องก็ขอไปร้องตามร้านอาหารที่เป็นที่โล่งกว้าง

ไปตรวจสอบนะฮะค่ะนี่แหละคือด้านหลังจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นประตูส่งของ
อ่า อ๋อ ตรงนี้อ๋อที่น้องพีทบอกเหมือนประตูบ้าน แต่ส่วนที่ว่านี่ คือคือตรงนี้
นักดนตรีจะเข้าจะออก ไม่ต้องไปเข้าประตูด้านหน้ากับลูกค้า อ่า ค่ะ
แต่จะมีกาดคอยยืนอยู่คอยคอยเปิดคอยปิดล็อกเปิดล็อกอยู่ ค่ะ
ตรงนี้เมื่อคืนนี้ที่น้องพีชบอกว่าทำไมไม่มีคนมาเปิดล็อกให้
ทำไมนักดนตรีถึงไม่รอดเพราะว่าประตูอยู่ข้างข้าง เสียชีวิตสองนี่คือ
เอาละถ้าบอกว่าน้องที่เป็นมือคีย์บอร์ดกับน้องนักร้องนำ ค่ะ
มาครั้งแรก แต่อีกสามคนนี่ก็สาหัสนะฮะ อาจจะไม่รู้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ และทั้งสามคนนั้นน่ะ วิ่งออกไปด้านหน้านี่สองในสามนี่
ไฟลุกท่วมตัวเลยนะ มือกีต้าไงที่ไฟลุกหลังมาเลยอะค่ะ
มือเบสด้วย นั่นแสดงว่าเขาออกข้างหลังไม่ได้ คานเออ ใช่ค่ะ
พีชก็เลยถามว่าอ้าวแล้วไปไหนกันหมด เออน้องถามว่าประตูล็อกเหรอ
ทำไมออกไม่ได้ กาดไปไหนทำไมไม่เปิด แล้วก็เรียกเขาว่าออกทางนี้ก็ได้ นี่ไง
ค่ะ เนี่ย มือกีต้าเนี่ยไฟลุกเลยอะค่ะ อ่า วันนี้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
เดี๋ยวรอเรื่องสาเหตุแล้วก็การชดใช้เยียวยากันต่อไป ครับ ใช่ค่ะ